เหตุการณ์นี้ก็ยังอยู่บนท้องถนนนะคะ
เป็นรถหรูรถซุปเปอร์คาร์รถพอร์ชนี่แหละคุณผู้ชม
ไปชนกับคนขี่มอเตอร์ไซค์

พยายามขี่ตามเดี๋ยวเห็นหลักฐานชัดเลยด้าน

ปอร์เช่ เฮ้ย
เออหนีไป ได้ทั้งคืนได้ทั้งคืน
เนี่ย รายเดอร์พลเมืองดีบอกเฮ้ยหนีได้หนีไปโอ้โ ฮ
เดี๋ยวตามทั้งคืนแหละ แล้วก็ รถพอร์ชพุ่งแรงแบบนี้แล้วบางจังหวะนะคุณ ใช่ ค่ะ

ใช่แล้วคุณดูสิคือเสียงลมตีเนี่ยโอ้ย
ให้รถซุปเปอร์คาร์รถพอร์ชคันนี้หยุด
แต่คนขับรถข้างหน้าเขาไม่หยุด

คุณผู้ชมเห็นกันชนหน้าด้านซ้ายของรถพอร์ชไหม
หลุดเลยเออคือไฟหน้าของรถพอชก็แตกด้วยนะคะ

จุดที่เกิดเหตุอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
แถวถนนนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่ม
ของเมื่อวันที่สามเมษาที่ผ่านมา
แล้วตอนแรกเนี่ยนะที่รถพอร์ชคันนี้ไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาสะโพกหลุดเลยนะ ครับ
รถคันนี้ไม่หยุดช่วยเหลือไม่อะไรเลยค่ะไม่ถามด้วยนะ

อยากให้คนที่ขับรถหรูคันนี้แสดงความรับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าตอนนี้อาการของมอเตอร์ไซค์เขาก็เจ็บเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะทางคนที่เป็นรายเดอร์พลเมืองดี
ที่เขาขี่ตามเนี่ยนะคะคือคุณเบิร์ตวิทยาวัฒน์คุ้มครอง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามองเห็นรถพอสเนี่ย
ออกมาจากซอยแล้วเลี้ยวมาแบบเร็วด้วยนะ
ชนกับมอเตอร์ไซค์อย่างจังเลยหลบไม่พ้น
หลังจากนั้นพอเห็นว่าไฟหน้าด้านซ้ายของรถหรูแตก
แต่ว่ารถหรูขับหนีไป

เขาก็เลยรีบขับตามไปถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
เมื่อกี้ตอนต้นคลิปคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหม
เขาขานทะเบียนรถพอร์ตแบบชัดเจนเลย
แล้วมีจังหวะหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าไปติดตรงไฟแดงด้วยกัน
ทันแล้วนะตรงนั้นนะแต่รถพอชก็บึ่งไปเลย
ท้ายที่สุดถามว่าคุณเบิร์ตขี่จักรยานยนต์ตามทันไหม

ก็พยายามไปจนสุดความสามารถแล้วนะ

พยายามแจ้งคนที่อยู่แถวข้างถนน
หรือว่ามอเตอร์ไซคันอื่นบอกว่าช่วยกันตามหน่อยช่วยกันตามหน่อย
คือเขาบอกไงว่าตามทั้งคืนตามทั้งคืนแล้วเขาพยายามตะโกน

แต่เดี๋ยวลองฟังคุณเบิร์ตพลเมืองดีหน่อยละกันค่ะ
ผมเห็นว่ารถคันนี้มันชนมอเตอร์ไซค์
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันหมุนแบบหมุนคว้างไงครับ

แล้วหลังจากที่ผมตามตามแล้วไม่เจอแหละ

จุดที่ชนนะครับกับรถที่มันกระเด็นมา

แล้วรถเขารถมอเตอร์ไซคันนั้นคือพังยับเลยแบบ

โหเนี่ยพลเมืองดีเห็นก็ใช่ค่ะ ไม่รับผิดชอบเลยนะ
เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้ว
แต่เอาเป็นว่าเห็นหลักฐานชัดแบบนี้